ไม่ใช่เท่านั้นโดนลุมกระทืบครับ
และไอ้ฝั่งที่รุมกระทืบเนี่ยประกาศด้วยนะ

กูในเด็กผู้ใหญ่บ้านนะมึงระวังให้ดี

ขนาดเขาบอกว่าไม่ใช่ดูโอ้โหดูมันเตะดูมันกระทืบ

คนขับเปิดประตูลงมาแล้วก็มีปากเสียงกับผู้ชายคนนี้

แต่หลังจากนั้นทั้งคนขับผู้โดยสารลงมาเลยครับ
โอ้โหบันลงบันเลงทั้งหมัดเท้าเข่าศอก
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีผู้ชายนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาสมทบอีกสองคน
ผู้เสียหายเนี่ยต้องตอบโต้ไปบ้าง
แต่ก็สู้ไม่ได้หรอกครับมากันเยอะขนาดนั้นนะครับ
เดินไปแล้วโอ้โหก้มหน้าไปแล้ว

เมื่อวานนี้ครับนายธนากรอายุยี่สิบสามปีนะครับ
นำหลักฐานกล้องวงจรปิดแล้วก็เอกสารการแจ้งความ
ร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกพี่ช่วยผมหน่อย
คุ้มครองผมหน่อยให้ความเป็นธรรมผมหน่อย
แล้วก็พี่ดูแผลเอาพี่ดูแผลนะ
หน้าผมเนี่ยเหนือคิ้วซ้ายแตก
ท่อนแขนมีรอยฟกช้ำตามตัวอีกหลายแห่งเลย
หมอบอกว่านี่ในใบรับรองแพทย์เลยนะ
กระดูกแก้มและกระดูกคิ้วซ้ายแตกอะ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเขาพักอยู่ในซอยวังปลา
ตะบนบางปูใหม่วันเกิดเหตุจะเดินไปซื้อกับข้าว
มีรถกระบะมากดแต่ลั่นซอยมาเลยนะครับ
แล้วก็มาจอดข้างเขาแล้วก็ถามอีก

โอ้โหไม่ได้ด่าได้ไงลงมาปั๊บซัดซัดซัดซะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะลองลองฟังเขาเล่าหน่อย
ขับรถมาแล้วมาจอดชี้หน้าถามหาคนที่ด่าเขาครับ
แต่ชี้ไปชี้มาก็มาชี้หาผมไง
แล้วมาถามผมว่ามึงใช่ไหมด่ากู
แล้วพอผมล้มไปแล้วหน้าผมหันไปทางกกเสา
พอดีเขาเตะหน้าผมอัดกับเสา

เหมือนกับหัวร้อนมาจากทางไหนก็ไม่รู้
สรุปว่าคือให้ต่อให้ตอบไม่ใช่หรือตอบใช่ยังไงก็โดนอยู่ดี

ใช่แล้วนี่คือเขาบอกด้วยนะผมมาแจ้งความที่สภบางปูแล้ว

เพราะว่าตอนแจ้งความคิดดูสิดอมฝ่ายคู่กรณี
พอรู้เรื่องแล้วปั๊บมาหาถึงโรงพักเลย
แล้วพอมาหาถึงโรงพักอ้าวมันจะปลอดภัยไหม
ขู่ด้วยนะขู่บอกว่าถอนแจ้งความเถ
อ้าวถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในซอยจะอยู่ในซอยไม่ได้

คือพอมีการย้ำว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลซอยตรงนี้
ทางฝั่งตัวผู้เสียหายเองเขาก็รู้สึกกังวลแล้วแหละเรื่องความปลอดภัย
มาร้องกับสื่อแบบนี้ค่ะต้องฝากตำรวจย้ำตำรวจที่สพบางปูด้วยนะ

แต่ต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านด้วยนะว่ากลุ่มนั้นน่ะ

เด็กท่านจริงเหรอ เออ เออ